ทุกผู้ชมครับมีเพจแม่ทัพลิงจุกกรู

ตอนนี้เป็นจุ๊กกรูแบบทนายเดชาใช่ไหม

บอกว่านี่คือคลิปวิดีโอของสามเณรรูปหนึ่ง
อยู่ที่วัดที่จังหวัดนนทบุรี

กำลังปฏิบัติภารกิจสยิว
กับสามเณรด้วยกัน เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบหน่อย
คือต้องแบบที่แพรรี่ไพรวันเขาบอกนะ คือศึกเถอะไม่พร้อมก็ศึกเถอะ ค่ะ
จริงค่ะ อย่าอยู่ให้แปดเปื้อนศาสนาเลย นี่ฮะทางเพจแม่ทัพลิงเนี่ย เออ
บอกว่าสงสารญาติโยมเหลือเกิน นะฮะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
รูปนึงนี่แหละ กำลังปฏิบัติภารกิจสยิว นะฮะ
คือในคลิปเนี่ยมันจะเห็นหน้าชัดเจนมาก การปฏิบัติภารกิจตรงเนี้ย ค่ะ
มันชัดเจนมาก ชัดเจนถึงขั้นเราต้องเบอร์ทั้งหน้าแบบนี้เนาะ
คือถ้าเห็นร่างกายเนี่ย รูปที่อยู่ข้างบนเนี่ยจะนั่งคล่อม คนที่นอนอยู่
ค่ะแล้วจะเห็นอวัยวะเพศ อืมลักษณะกำลังปฏิบัติกามกิจกำลังทำอะไรกันอยู่
อ่าซึ่งเพจแม่ทัพลิงจุ๊กกรูเนี่ย ขอบคุณค่ะ
บอกนี่ไม่ใช่คลิปเก่านะ อ่า ไม่ใช่คลิปเก่าเล่าใหม่ด้วย นี่นี่นี่
นี่เห็นไหมบอกรู้นะเดี๋ยวต้องออกมาพูดว่าคลิปเก่า
เพราะฉะนั้นบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน ไม่ใช่คลิปเก่า นี่คลิปใหม่
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ทำให้ทราบว่าโอ้โหนี่เห็นไหม พระสงฆ์นี่
พระเจ้านี่ดูกันบอกเห็นหน้ามันชัดเจนไงในคลิปอะ ก็หน้าเต็มจอขนาดนั้นน่ะ
อ่าหลวงพ่อท่านบอกอ๋อนี่ไม่ใช่พระ แต่เป็นเนร นี่นะฮะ อ้าว อ๋อ
จำวัดอยู่ที่พื้นที่นนทบุรีนะฮะเราก็ไปตรวจสอบนะครับ
จ้าวาดวัดพระลูกวัดชาวบ้านในพื้นที่เห็นคลิปแล้วยืนยันว่าเป็นสามเณรจริง
เคยจำวัดอยู่ที่วัดนี้ที่นนทบุรีนะครับแต่ปกติไม่ค่อยอยู่วัด
มาบวชได้ไม่นานนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามีพฤติกรรมแบบนี้
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเมื่อปลายปีที่แล้วหกห้าไม่เคยทราบประวัติที่มาที่ไปเหมือนกัน
แต่สมเนรรูปนี้ไม่ค่อยอยู่วัดชอบขออนุญาตบอกไปช่วยงานบุญวัดอื่น

ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้โหมันนี่ไปทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย พ่อไม่รู้ว่า ภาพเนี่ยมันเป็นภาพเก่าหรือภาพใหม่นี่แหละมันมีตรงนี้เพราะนั้นก็หลวงพ่อก็ขอตัวเลยว่าขอโอกาสสำหรับหลวงพ่อว่าหลวงพ่อก็ขอแค่หลวงพ่อไม่รู้จริง
ว่าไปช่วยเหลือที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับเขาก็จะบอกว่าไปวัดนั้นไปวัดนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากมากก็
ก็บอกว่าไปฝังลูกนิมิตร
ไปช่วยวันเกิดของครูบาอาจารย์

พุทธาพิเศษ อารมณ์เหมือนไปไปสวดมนต์ปลุกเสก ไม่ไม่ไม่

จัดสถานเออเออ
เก่งเขาดีเขาเก่ง

ที่ถูกกล่าวอ้างว่าสามเณรไปจำวัดอยู่อะค่ะ

สำนักพระพุทธศาสนาต้องตรวจสอบโดยด่วนเลย
เพราะเจ้าอาวาสวัดในจังหวัดนนทบุรีก็ยอมรับแล้วว่า
บุคคลในคลิปนี้เป็นสามเณรในสังกัดจริง
และถ้าทุกวันนี้ยังห่มเหลืองและยังคงเป็นสามเณรอยู่อะ
มันไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงแล้วก็ทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย

ไม่ต้องไปถามแล้วว่าคลิปเก่าหรือคลิปใหม่
ถ้าเป็นช่วงที่คุณยังบวชอยู่เนี่ยบวชเนรเนี่ย
ค่ะ ถูกต้อง คุณผิดคุณปราชิกแน่นอนอยู่ แล้ว